ไปทานเป็ดกันต่อดีกว่า
เป็ดเนี่ยนะวิธีการทำเอาจริงคนหลายคนบอกว่า
เป็ดก็เป็นเรื่องธรรมดาทานกันบ่อย
แต่จะทำเป็ดให้อร่อยไม่เหนียวไม่สาบไม่ง่ายเลยนะคะ
เพราะว่าต้องใช้เคล็ดลับความอร่อย
เหมือนร้านนี้เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยมาเป็นสิบสิบปี
นี่ไปร้านเป็ดย่างเมืองเลยนะคะ
มาไกลขนาดนี้ก็ต้องมีความ อร่อยเด็ด แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ สารเคมี
ความอร่อยเด็ดที่เราพูดถึงก็คือร้านคุณอิ๋วเป็ดย่างเมืองเลยนะคะ
ขอบอกว่าร้านนี้เนี่ยค่ะของคนรักเป็ดนะคะ
ไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงใดทั้งสิ้น
เพราะร้านนี้เขาขึ้นชื่อลือชาการันตีในรสชาติความอร่อยกับสารพัดเมนูเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ด นี่ไล่ไปเลยนะคุณไล่ โอ้ย
เป็ดต้มตีนเป็ดยำปากเป็ดยำตีนเป็ด
คุณภาพดีมากจนสามารถคว้ารางวัลอาหารอร่อยระดับห้าดาว
ประดับร้านไว้มากมายไก่กอง
เห็นแบบนี้อยากจะรู้ใช่ไหมคุณว่าเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ไหนยังไง
คุณพี่เจ้าของร้านก็คือพี่อิสรีสิริชาวพัฒน์หรือว่าพี่อิ๋วเนี่ยนะจ๊ะ
เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยเนี่ย
อยู่ตรงที่การทำเป็ดออกมาแล้วไม่ให้มีกลิ่นคาวกลิ่นสาบ
กว่าเขาจะค้นพบสูตรที่ทำให้เป็ดมันไม่มีกลิ่น
แล้วก็รสชาติเป็ดมันอร่อยเนื้อมันนุ่มหนังมันกรอบ
ลองผิดลองถูกกันมานานเหมือนกันนะคะ
นอกจากนั้นวัตถุดิบเนี่ยมีส่วนสำคัญมากคือ
อย่างที่บอกว่าเขาจะเลือกเป็ดที่ส่งตรงจากฟาร์มประจำแบบวันต่อวัน
ก็เลยทำให้ติดอกติดใจแล้วก็คลองใจลูกค้ามายาวนาน สิบสาม ปีแล้ว
เรียกได้ว่าพิถีพิถันกันทุกขั้นตอนเลยทีเดียวคุณผู้ชม

จากอาหารจะอร่อยแล้วนะที่นี่บรรยากาศร้านอาหารเขาก็ดีดี
ดนตรีให้ฟังด้วยแบบที่เห็นกันไป
สำหรับใครที่อยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของสารพัดเมนูเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ด
ไปกันได้ที่ร้านคุณอิ๋วเป็ดย่างเมืองเลย
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะคะ
ยาวไปจนถึงสี่ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเลย

ผมบอกเลยว่าร้านนี้อย่างแรกที่ต้องสั่งเลยก็คือปากเป็ดทอด
โอ้โห

สั่งมาทีโอ้โหปากเป็ดเนี่ยนะ
กินจนปากเปื่อยอะนะ สุดยอด